ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยนำเสนอข่าวไปนะ
มันมีคลิปหนึ่งที่เป็นกู้ภัยไปรับผู้ป่วย
ที่เขาเป็นลมหมดสติแล้วล้มหัวฟาดพื้นเลือดออกเลยนะคะ
กู้ภัยมารับไปขึ้นรถขับออกไปได้สักพักนึง
เอาศพลงมาจากรถนะคะพยายามปั๊มหัวใจ

แล้วสุดท้ายก็คือคิดว่าไม่รอดนะคะ
มีการคุมผ้าแบบนี้ก็เข้าใจได้ว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันขึ้นรถออกไปเลย

และเป็นบ้านของประชาชนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยนะคะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนยังถามหาคำชี้แจงอยู่
จริงทางมูลนิธิออกมาชี้แจงแล้ว
แต่ทางครอบครัวเองก็รู้สึกว่าอยากได้ข้อเท็จจริงอะไรมากกว่านี้
เรื่องต้นทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านเกิดของผู้ตายนะคะ
ผู้ตายคือนายสุรเดชวงสวรรค์วัยสี่สิบเอ็ดปี
เขาเป็นชาวบุรีรำแต่เขามาเสียชีวิตที่กรุงเทพ
เพราะว่ามาทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ
ไปที่บ้านเกิดเขาในอำเภอพระพลาชัยค่ะ
ไปดูเนี่ยก็ได้พูดคุยกับครอบครัวนะคะ

ไม่มีเงินแม้แต่จะส่งไปซื้อโลงไปทำศพที่กรุงเทพอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้การจะเอาศพกลับมาที่บ้านเกิดเนี่ยยากมาก

ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เลยมีการรวบรวมเงินกัน
ศพละห้าสิบร้อยบาทส่งไปช่วยเหลือเป็นค่าทำศพนายสุรเดชที่กรุงเทพนะคะ
แล้วก็ได้มอบหมายให้กับพี่สาวผู้ตายที่ทำงานรับจ้างอยู่ที่กรุงเทพ

รอสถานการณ์โรคระบาดคลี่คลายก่อน
ค่อยนำกระดูกกลับมาทำบุญที่บ้าน
ซึ่งครอบครัวเองบอกว่ายังติดใจกับการกระทำของมูลนิธิอยู่ว่า
ทำไมทิ้งศพของนายสุรเดชไว้แบบนั้น
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย ก็ยังยัง
แค่นั้นเองสงสัยว่าทำไมต้องเอาศพไปทิ้งไว้ข้างทางที่จริง
เขาต้องถ้าเขาไม่รับแล้วเขาก็ต้องให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ไหมให้เขามารับศพไปก่อนมูลนิธิถึงจะออกไปได้พ่อแม่เขา
ก็ไม่มีเงิน ไอ้ญาติพี่น้องเขาก็ทำมากินตอนนี้สถานะมันกระทบหมดแต่ประเพณีของผมก็คือเก็บเงินค่าชาปนกิจศพนี้เพื่อนำเงินนี้ไป
ด้านรองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการกู้ภัยมูลนิธิร่มไซ

บุคคลที่ปรากฏอยู่ในคลิป

เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยร่มไซนี่แหละ
แต่ขอชี้แจงว่าเขาไม่ได้ทิ้งศพนะ
จนผู้ป่วยพอมีสัญญาณชีพกลับขึ้นมา
กำลังจะเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลแล้ว

การปั๊มหัวใจเนี่ยคือมันต้องใช้คนเวียนกัน

แล้วรถเนี่ยมันคับแคบก็เลยต้องย้ายลงมาที่โล่งข้างข้างล่าง
เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เวียนกันช่วยปั๊มหัวใจได้
แล้วก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ซึ่งในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีข้อตกลงร่วมกันว่า
มูลนิธิที่เคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตไปได้
ได้รับอนุญาตแค่มูลนิธิร่วมกับตันยูหรือว่าป่อเต็กตึงเท่านั้น

ก็เลยต้องถอนตัวกลับหลังประสานให้เจ้าหน้าที่ปเต็กตึงมารับศพ
แต่ว่าในระหว่างที่ทุกคนแยกย้ายกันออกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่า
ศพเอาไว้ตรงนี้แบบโดดเดี่ยวเดียวได้นะ
เขาชี้แจงให้ดูว่ามีอาสาของเขายืนเฝ้าอยู่
แต่คือไม่ได้อยู่ใกล้ศพมากแต่ก็คือยืนอยู่บริเวณนั้น
ถ้าดูในคลิปเนี่ยเขามีการเอาคลิปมาโชว์ให้ดูก็จะเห็นด้วย
ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตร เฝ้าสังเกตการรออยู่
แถมตำรวจสนคณะยาวเจ้าของคดีก็ไม่ได้ทิ้งศพไว้ค่ะ
คือมีคนเฝ้าแต่อาจจะไม่ได้เฝ้าแบบนั่งเฝ้าข้างศพอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเขาอยู่บริเวณนั้นก็เลยอยากจะชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจนะคะ
เมื่อสักครู่มีคุณผู้ชมชื่อว่าคุณนรงส่งข้อความมานะครับ
บ้านอยู่บางบัวทองปกติเสียค่าไฟสักประมาณสี่พัน

โดนไปหนักมากทีเดียวนะฮะบางคนก็โดนไปห้าพันอะไรแบบนี้นะ